ไปดูแนวสายมูกันก่อนดีกว่านะคะ
เรื่องของความอ่อนช้อยความสวยงามในการไล่รำด้วยค่ะ
ปกติเนี่ยเราเห็นเธออยู่กลางน้ำตลอด ใช่แบบเล่น
เซิร์ฟบอร์ดบ้างเวคบอร์ดบ้างนะคุณผู้ชม
แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะเธอมาแนวนี้รำสวยมาเลยค่ะ
เป็นพิธีบวงสวงพญานาคที่จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ
แซมมี่นี่นะคะแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นสาวนางรำแบบเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ
ร่วมโชว์ลีลาฟ้อนรำอ่อนช้อยค่ะ
ร่วมกับชาวบ้านอีกแปดชนเผ่าในงานบวงสวงพญานาคประจำปี
ครบรอบเจ็ดปีกำเนิดองค์พญาศรีสัตนคราช
แลนด์มาร์คศักดิ์สิทธิ์ริมโขงที่จังหวัดนครพนมค่ะ
เมื่อวานนี้แน่นอนเจ็ดเดือนเจ็ดแล้วก็ครบรอบเจ็ดปีพอดิบพอดี
คุณผู้ชมหลายคนบอกโอ้โหวันดีซึ่งต้องบอกแบบนี้ค่ะ
สภาพอากาศเมื่อวานก็ฝนตกตลอดทั้งวัน
แต่พอเริ่มพิธีบวงสวงเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
ฝนฟ้าเป็นใจฝนหยุดตกเหมือนกับสั่งได้เลย
เธอก็เชื่อว่าเป็นปฏิหารแล้วก็บารมีขององค์พญานาค
ที่ดูแลปกปักรักษาแม่น้ำโขงเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มาร่วมงาน
เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศสวยเมื่อวานนี้กันหน่อยค่ะ
เป็นการ ร่ายรำที่อ่อนช้อย สวยงามแล้วก็จัด ระเบียบผู้คนได้ดีมากๆเลยนะคะยิ่งใหญ่ จังอืม
มากันเป็นหมู่คณะแบบพร้อมเพลียงค่ะ
จากร่องรอยที่พื้นถนนคุณผู้ชมเห็นได้เลยว่าฝนเนี่ย
จะหยุดตกแน่นอนเพราะว่ายังฉ่ำไปด้วยน้ำอยู่เลย
แล้วก็งานนี้ค่ะนอกจากสาวแซมมี่ที่ไปร่วมรำแล้วนะคะ
ก็ยังมีนักร้องหนุ่มนี่เก่งทัชยะค่ะ
ไปร่วมโชว์ด้วยแบบยิ่งใหญ่อลังการ
สมกับเป็นการครบรอบเจ็ดปีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดเลยล่ะค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเลขสวยจริงนะคะ